ช่วงที่โควิดมาระบาดอีกครั้งเราต้องรักกันให้มากนะ

ใช่ทีแรกคุณบอกว่ารักกันให้มากดิฉันคิดว่าเราต้องอยู่ใกล้กันมาก
ไม่ไม่ต้องอยู่ใกล้กันก็ได้ เรารักกันด้วยใจนะ
ห่างกันหน่อยแต่ว่าเราต้องแบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกันนะฮะ

คือเขาเป็นร้านขายข้าวแกงแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะ
ร้านทั่วไปแต่น้ำใจล้นเหลือจริง
เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครขัดสนมาที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ
ฟรีไปเลยเห็นไหมน้ำใจของคนไทยค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยนะคะว่าร้านนี้เนี่ย
แหมทำไมถึงใจดีขนาดนี้
คือร้านชื่อว่าข้าวแกงตะบันธรรม

เออดิฉันอ่านถูกใช่ไหมชื่ออ่านยากนิดนึง

เปิดมา ยี่สิบสาม ปีแล้วคุณผู้ชม

วันหนึ่งมีมากกว่าสามสิบเมนูค่ะ
มาหมดเลยหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ข้าวขาหมูอาหารตามสั่งให้เลือกอร่อยได้เลย
อย่างข้าวแกงสมมุติราดแกงอย่างเดียวเนี่ยสามสิบบาท
ถ้าเกิดราดสองอย่าง สามสิบห้า บาท
อาหารตามสั่งก็จานละสามสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
แต่ว่าผมเห็นชื่อร้านเขาเขาสะกดแบบนี้คุณ
ตะบันธรรมต่อเต่าสละอะบ่อใบไม้รอเรือรอเรือ
แล้วก็ทอทงรอเรือรอเรือมมะ

ใช่ดิฉันก็เลยถามว่าดิฉันอ่านถูกใช่ไหม

ไม่ใช่ตะบี้ตะบันตะบี้ตะบันมันสะกดอีกอย่างใช่ไหม

แล้วเราก็ไปเจอเจ้าของร้าน
คือคุณพี่นบพรภูลพันธ์กับคุณพี่อำภัยภูลพันธ์
บอกว่าที่ร้านเนี่ยนะจะทำขายวันละ สามถึงสี่ รอบเลย
เพื่อให้พวกแกงต่างมันสดมันใหม่มันร้อน
อันนี้ดีนะเพราะว่าบางคนเนี่ยคือบางร้านบางร้าน
เขาทำรอบเช้ารอบเดียวเลย
แล้วก็ขายยาวไปถึงเย็นบางทีอาหารมันชืดมันเย็นไง
แล้วก็อุ่นไว้อุ่นบ้างไม่อุ่นบ้าง

แล้วเมนูเด็ดของที่ร้านเขาบอกว่าแนะนำเลยอะ
แหมดิฉันต้องทำใจกินหรือเปล่าเนี่ย
คือเขาบอกว่าผัดเผ็ดกบนาใส่หน่อไม้ดองทำเอง

เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวขอลองหน่อยละกันนะคะ
ขากบ อ้วนๆเนี่ยคุณลองดู อร่อยนอกจากนั้น เออ
ยังมีแกงปลาดุกค่ะแล้วก็มีข้าวขาหมูน้ำจิ้มรสเด็ดด้วย
ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าขายข้าวแกงมา ยี่สิบสาม ปี
ก่อนเปิดร้านจะทำบุญตักบาททุกเช้าเลย

ใครไม่มีเงินขัดสนเป็นผู้เป็นผู้พิการ
เป็นคนแก่คนชะลาคนได้โอกาสให้กินฟรี

เป็นคนธรรมะธรรโมขอบคุณด้วยสำหรับน้ำใจนะ